ก็วันนี้เนี่ยอยากจะพูดคุยเรื่องของทีมชาติไทยซะหน่อยแล้วกัน
เพราะว่าไทยรัฐทีวีมีโอกาสถ่ายเท้าสดในช่วงอุ่นเครื่อง
ตามปฏิทินฟีฟาเดย์สองนัดนะครับ
หลังจากจบลีกเนี่ยทีมชาติไทยก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมอย่างต่อเนื่อง
มีสองนัดในวันที่สิบหกแล้วก็สิบเก้ามิถุนายนนะครับ
โปรแกรมนัดแรกเนี่ยเจอกับทางไต้หวันก่อน
ก็แข่งขัน สิบหก แล้วก็ สิบเก้า เนี่ยเราก็จะไปเจอทางฮ่องกงต่อ

ซึ่งตรงนี้ เราก็อยากจะพูดถึงเหมือนกันว่าในช่วงรอบปีนี้เนี่ย
เราจะมีโปรแกรมในบ้านเพียงแค่นัดเดียวนะครับ
ซึ่งสิ่งที่สมาคมวางเป้าหมายแล้วก็ตั้งใจจะทำคือ
อยากจะหาประสบการณ์จากการเดินทางไปอุ่นเครื่องในฐานะทีมเยือน
แต่ว่ามันก็เป็นเส้นบางระหว่างการเตรียมงานด้วยนะครับว่า
ถ้าคุณได้โปรแกรมของชาติที่ มีผลต่อการที่เราจะพัฒนาทีม
ที่เขาจะแข่งขันและมีโอกาสได้เจอกับเรา
หัวหน้าผู้ฝึกสอนเนี่ยอันนี้เราพอเข้าใจกันได้
อันนี้ต้องยิ่งชื่นชมการทำงานของสมาคมกีฬาฟุตบอลเลย
ที่มีการสัญหาล็อกเป้าไว้ก่อนติดต่อประสานงานจนได้ทีมที่ดี
แต่พอเห็นโปรแกรมสองเกมนี้เนี่ยนะครับ
โอเคมันมีหนึ่งนัดที่ทางฝั่งเวียดนามก็ต้องเจอกับทางฮ่องกงเหมือนกัน
เหมือนที่เราเจอแต่เราตั้งคำถามแบบนี้ครับว่า
ทำไมเราต้องเทียบกับเวียดนาม ทำไมเราไม่นึกถึงตัวเราเองว่าเราต้องทำอะไร
เพื่อให้มันเป็นสิ่งที่มันเป็นมาตรฐานระดับสูงในการบริหารจัดการและการหาทีม
ผมจะพูดถึงสักนิดหนึ่งแล้วกันว่ารายชื่อที่ออกมาเนี่ยนะครับ
ขาดนักเตะของบุรีรัมยูเนเต็ดทุกคนอันนี้ก็คงไม่น่าแปลกใจ
แล้วก็บางคนที่หายไปเนี่ยอาการบาดเจ็บก็ไม่ค่อยมีหรอก
ส่วนใหญ่มันเป็นเรื่องของอาการล้ามากกว่าแล้วก็การติดต่อประสานงาน
สำหรับบางคนก็มีประเด็นเช่นโปรแกรมยังไม่ชัดเจน
โปรแกรมเจอคู่แข่งที่เขาคงมองว่าโอ้โหมันมันไม่ได้ท้าทายสำหรับนักกีฬา
ก็ตัดสินใจที่จะขอถอนตัวทีมชาติซึ่งก็เป็นเรื่องที่สามารถเกิดขึ้นได้
ถ้าสโมสรตัดสินใจปล่อยตัวแต่ว่าบางเคสเนี่ยเบื้องลึกเบื้องหลัง

ถามว่านักเตะทุกคนมีใจในการเล่นทีมชาติไหมโอ้เขาอยากเล่นอยู่แล้วครับ
แต่สำหรับบางคนที่เล่นทีมชาติในระดับสูงแล้วก็เล่นมาอย่างต่อเนื่อง
คุณจะมีคำถามตลอดว่าทำไมชุดใหญ่ต้องไปอาเซียนครับ
อันนี้ก็คล้ายกันครับการเจอสองทีมนี้เนี่ย ผมเชื่อว่านักเตะหลายคนที่ขาดหายไปเนี่ย
จากการอุ่นเครื่องตามปฏิทินในรอบที่แล้วช่วงเดือนมีนาคม
แต่ถ้าเยือนแบบนี้เนี่ยเราไม่รู้เหมือนกันว่าที่มาที่ไป
ของการได้ทีมพวกนี้เนี่ยมัน ล่วงหน้าหรือเปล่าในการประสานงาน
แต่ผมจะย้อนไปให้ว่ามันจะคล้ายกับช่วงหนึ่งที่เราอุ่นเครื่องกับ

คือมันจะไม่ได้อะไรในเชิงการพัฒนา

คือมุมนี้เนปานได้เต็มในตอนนั้นถ้าเราจำกันได้

ผลการแข่งขันมันอาจจะพอคาดเดากันได้
เพราะว่าถ้าชนะเนี่ยคุณเสมอตัว
แต่ถ้าเกิดว่าคุณพลาดเสมอขึ้นมาหรือคุณแพ้

นะครับเพราะว่าเราอุ่นกับเขาล่าสุดก่อนไป

ซึ่งตอนนั้นเนี่ยใช้นักเตะยกชุด
ก็ไม่ใช่ชุดหลักที่เล่นในเกมก่อนหน้านั้น
ถล่มทางพม่าหรือว่าเมียนมามา
แต่ถ้าเกิดว่านัดนี้ด้วยองค์ประกอบของทีม

ถ้าเอาแบบทวนาเมนต์เมเจอร์นะครับถ้าไม่นับนะ

ก็ประตูประตูหลัก

บางคนได้มีการวางแผน

นักกีฬาเขาไม่มืออาชีพเปล่าเขาไม่อยากเล่นทีมชาติเปล่าไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
ก็จะบอกไว้ก่อนว่าบางทีเขาวางแผนการเดินทางกันล่วงหน้า
แล้วโปรแกรมคู่อุ่นเครื่องของสมาคมเนี่ย
โอ้โหเราลุ้นกันแทบตายโปรแกรมในการถ่ายทอดบางทีกว่าจะออกมาบอกนะครับ
ก็บอกค่อนข้างช้าฉะนั้นนักเตะหลายคนเนี่ยที่หลุดโผล่ทีมนี้ไปเนี่ย
คงไม่ใช่เรื่องอะไรที่น่าแปลกใจ แต่ก็ยินดีต้อนรับกับคนที่เข้ามาใหม่
อย่างจักริดลาตระกูลนะครับกองหลัง จากประจวบซึ่งสัญญาเนี่ยอยู่กับบุรีรัมย์
จบรูปการณ์นี้ก็ต้องดูว่าบุรีรำจะปล่อยให้ทีมอื่นอีกหรือเปล่า
เพราะว่าเขาก็ไม่ได้อยู่ในสคอตหลักอยู่แล้วแต่ว่ามาแจ้งเกิดในบทบาท
จะเป็นตัวเลือกในทีมชาติในอนาคตได้หรือเปล่า
ส่วนกองกลางก็จะมีอนันยอดสังวาน
ก็ขึ้นมาเสริมในทีมชุดใหญ่ตรงนี้
นั้นก็จะเป็นหน้าใหม่
ที่เคยติดแล้วแล้วก็กลับเข้ามาอีกรอบหนึ่งอะไรอย่างนี้

ผมมองว่าชุดนี้ยังเป็นแกนของโครงที่ยังไปต่อได้

ยังมีสหรัฐมีพิธีวัฒน์คัมแบ็กกลับมา
ตัวลุกค่อนข้างเยอะในทีมชุดนี้
ก็คงเน้นเกมลุกเป็นพิเศษแหละกับ
บุกไปเยือนถึงแม้ว่าเราจะ เล่นในฐานะทีมที่จะต้องเป็นรองเรื่องของเสียงเชียร์
แต่ผมก็เชื่อว่าด้วยการเจอคู่แข่งในโปรแกรมแบบนี้เนี่ย
เราไม่ควรมองผลการแข่งขันเป็นแบบอื่น
ต้องหมดถึงการชนะเท่านั้นแล้วก็ต้องชนะสวยด้วย
ซึ่งการเจอกับฮ่องกงถ้าใครจำกันได้
ไทยรัฐทีวีเคยถ่ายทอดแล้วนะครับเป็นเกมที่เหนื่อย

แต่ว่าพอไปเล่นแล้วเนี่ยมันก็คู่ขี้สูสีแล้วเราเกือบเสียประตูหลายครั้ง
มีความหลากหลายขนาดไหนเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเวลาเจอคู่แข่ง ที่เป็นรอง เขาก็จะรับใส่ทีมไทยเราก็มีปัญหาในการเจาะเข้าทำอยู่แล้วครับ
ถ้ามันยังติดตัวแบบนี้ไปเรื่อยเรื่อยเนี่ย อันเนี้ยเราก็ต้องมาคุยว่ากุญซือ อ่า
มีวิธีการและศักยภาพเพียงพอขนาดไหน
ในการที่จะบริหารจัดการเกมลุก
ซึ่งมีตัวผู้เล่นที่ค่อนข้างจะหลากหลาย

เพราะว่าชุดนี้กองกลางไม่ได้ต่างจากตอนอุ่นเครื่อง

ก็ได้ธีรศิลป์ไปก็จะประคองแล้วก็น่าจะช่วยเติมเต็มธีรศักดิ์
ที่มาได้เยอะจริงนะครับสำหรับ การร่วมงานครั้งนี้
ของมุ้ยกับต้นก็เป็นชุดที่จริงผมมองว่าน่าดูและยังน่าเชียร์
แต่ผมบอกเลยว่าถึงแม้คู่แข่งขันมันอาจจะดูแล้วไม่ว้าวเท่าไหร่เนี่ย
แต่เราจะได้เห็นนะครับเราจะได้เห็นวิธีการเล่นของชุดนี้จากผู้เล่นหลายคนที่ควรจะเล่นร่วมกันมาตั้งนานแล้ว
ก็หวังว่าน่าจะเป็นโปรแกรมที่สนุกนะครับสนุกแล้วก็น่าติดตาม
แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ เรากำลังดูเป้าหมายมากกว่าว่า
เกมนี้ต้องเก็บให้ได้เพราะมันจะมีผลต่อการต่อสัญญาอยู่แล้ว
เพราะสัญญาเขาจะหมดแล้วอันนี้คือสิ่งที่มันก็เป็นอะไรที่ลำบากใจ
หลายครั้งอยู่แล้วนะครับถ้าใครเคยติดตามแต่ว่ามุมนี้ก็แอบเห็นใจเขาเหมือนกัน
ตรงที่ว่าแม่คู่แข่งที่มาง่ายมันก็อาจทำให้เขารู้สึกว่า
ไม่ได้กดดันในการทำงานแต่มันก็ดาบสองคม
ถ้าชนะไม่สวยก็โดนกระแสวิจารณ์อีกชนะสวยก็อาจจะเสมอตัว
แต่มันก็จะต่ออายุในการทำงานของเขาได้
สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยนะครับที่ผมมองเนี่ยก็น่าต้องโฟกัสไปที่โปรแกรมหลังจากนี้มากกว่า
สองนัดนี้คิดว่าน่าจะได้อะไรใหม่ๆกลับมาอย่างน้อยครับ
ผลการแข่งขันคือต้องชนะ สองคือต้องชนะสวยๆ
สามก็คือตัวผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาต้องสามารถได้โอกาสในการพิสูจน์ตัวเองมากพอ

เพราะว่าในรายการแบบนี้เนี่ยมันก็เปลี่ยนตัว ได้แค่หกคน

กับผู้เล่นหลายคนที่มีชื่อตรงนี้

ต้องดูว่าจะกล้าผสมแล้วก็จัดทีมในรูปแบบไหน
เกมนี้ผมว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ได้ลงกันคนละนัด

และอยากเห็นลงสนามครบด้วยนะครับทุกคน
ก็หวังว่าจะเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมสำหรับทีมไทยแล้วกันนะครับ
แล้วก็คิดว่าอยากจะเห็นโปรแกรมการอุ่นเครื่องของทีมชาติ

ในมุมของการทำธุรกิจเนี่ยผมเชื่อว่า
ถ้าเราได้ชาติที่น่าสนใจนะครับแล้วก็มีนักเตะที่ มันมีความเข้มข้นในเรื่องของ คุณภาพเกมเนี่ย
มันก็อาจจะทำให้ทางคนที่ทำธุรกิจต่อ

ไปเยือนแบบนี้โปรแกรมยิ่งต้องดีผมบอกไปเลยนะครับ
คือไปเยือนแล้วถ้าเกิดโปรแกรมคุณภาพเนี่ย
ผมเชื่อว่าการติดตามมันจะมีผลนะครับที่ทำให้เราสนใจ
แล้วก็อยากดูก็กระแสบอลไทยเนี่ยยังไงต้องใช้ทีมชาติ
เลี้ยงนะครับเป็นเส้นทางหลักเลย
มันคือรากแก้วสำคัญที่จะส่งต่อมาถึงความนิยมในลีกนะครับ
ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้เพราะที่ผ่านมาเราเคยมองข้ามไปแล้ว
จนในที่สุดเนี่ยผลงานทีมชาติมันก็สารวันเตี้ยลงเตี้ยลง
หลังจากที่หมดยุคก่อนหน้านี้
ค่อยดำดิ่งลงมาจนเราต้องกลับมาเหลียวมองกันเป็นแชมป์อาเซียน
เพราะว่ามันได้รับความนิยมจากการที่แฟนฟุตบอลเนี่ย
ค่อนข้างสนใจกับฟุตบอลที่เล่นแล้วประสบความสำเร็จได้ง่าย
จับต้องได้แต่วันนี้ เราอาจจะต้องมองให้ไกลขึ้น
เพราะว่าโทรเมนต์ต่อไปที่เราไปเนี่ยมันคือโทรเมนต์เมเจอร์ที่ใหญ่ที่สุด
ที่เราสามารถจะแตะไปถึงนั่นคือชิงแชมป์เอเชียหรือว่าเอเชียนคัพ

ไปบอลโลกรอบสุดท้ายผมบอกเลยนะครับ
ทีมที่ไปบอลโลกรอบสุดท้ายไม่อุ่นเครื่องแบบนี้ครับ
บอกได้เลยอันนี้เราพูดกันตามตรงนะครับพูดเพราะหวังดี
ไม่ใช่ว่าฮ่องกงกับไต้หวันไทยไซเปไม่เก่งไม่ใช่นะครับ
แต่ว่าทีมมันจะมีคลาสของมันมันจะมีระดับของมัน
ถ้าเราอยากจะขึ้นไปเราต้องกล้าขึ้นไปแพ้ในเกมที่ควรจะแพ้
มันก็ไม่มีอะไรที่เป็นจุดว้าวพิเศษไม่มีจุดเปลี่ยนสำคัญในการที่เราจะไปต่อ
ก็อยากให้สองนัดนี้เป็นเกมนัดสุดท้ายในเกมอุ่นเครื่องสไตล์นี้แล้วกันนะครับ
ก็หวังว่าเราจะได้โปรแกรมอุ่นเครื่องที่ดีหลังจากนี้จนไปถึงช่วงต้นปีหน้า
เพื่อเจอศึกหนักในเอเชียนคลับรอบสุดท้าย
ช่องทาง ยูทูบไทยรัฐออนไลน์แล้วก็ เฟซบุ๊ก ไทยรัฐสปอร์ตนะครับ
แล้วก็ใน Facebook นะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์ทุกคอนเทนต์ที่เห็นกันได้เลยนะครับ
ช่วงนี้หมดเวลาแล้วครับลาไปก่อนสวัสดีครับ